คือเขาว่ากันว่านะการนอนหลับ
แล้วก็ได้ฝันถึงบางเรื่องบางราวก็อาจจะเป็นเรื่องดี

งูมาพัน ฝันเห็นงูมารัด
โอ้ต้องเจอเนื้อคู่แน่นอนดิ
ฉันรอจะฝันถึงเรื่องนี้มากเลย
ไม่รู้ว่าพี่คนนี้เขาจะได้เนื้อคู่หรือว่าได้อะไร
เพราะว่านอนหลับฝันเพลินดี
อยู่เจองูเลื้อยผ่านตัวซะอย่างนั้น

นั่นน่ะสิมันจะดีหรือไม่ดีเอาไปดูฮะ
สุดท้ายจับมาได้ก่อนให้ดูเจ้างูเจ้าปัญหาตัวนี้
ที่มันเลื้อยพาดผ่านตัวคุณพี่เขา
ตกลงไม่ได้ฝันแล้ว
ต้องเอากล้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ

ตัวใหญ่จริงเหตุเกิดที่บ้านในโตนนะครับ

กู้ภัยเข้าไปจับเจ้างูจงอางตัวนี้ได้
ภาคใต้เขาเรียกบองหลา
งูบองหลา เออจับเอาไว้ได้

มีคุณที่ชื่อว่าคุณกรวิทย์

แกมีอาชีพเป็นคนกรีดยางพารา
แกเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ

เสร็จปั๊บกลับบ้านก็เหนื่อยอะ

นอนดูทีวีอย่างสบายใจ
แล้วก็เผลอหลับไป

แต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันอะไร
มันรู้สึกแบบว่าเนียนเกล็ดลื่นอยู่ตามตัว
เขาก็นึกว่าอ๋อมันคงจะเพิดเพลินดีจังเลย
จังหวะนั้นกำลังฝันดีตื่นมาทีนี้
เจองูงูจงอางเลื้อยอยู่บนตัวนั่นแหละ

มันต้องงู แต่แต่คุณพี่คนนี้สติดีครับ โอ้ย
ไม่ขยับไม่ขยื่นนิ่งเลยครับ

ไม่ได้ช็อกแต่ว่านิ่งเพื่อสยับ

แล้วค่อยเคลื่อนตัวกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บออก
แล้วก็ชวนคุณหลานที่อยู่ข้างกันเนี่ยไปเถอะเราไปข้างนอกกันเถอะ
แล้วปล่อยให้เจ้างูบ้องหลาตัวนี้ดูทีวีแทนพวกเรา อยู่ด้วยไม่ได้แล้ว

พอออกไปปุ๊บโทรหากู้ภัยกู้ภัยมาจับก็เจอกับบองหลาตัวนี้
งูจงอ่างตัวใหญ่ยาวจริงนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เท่าที่ผมจำได้ประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรได้

แล้วเขาก็บอกนะครับว่าเอาละตากจากนี้ไป

จากนี้ไปเก็บบ้านให้ดีไม่ให้มีจุดที่มันรกรุงรัง
แล้วที่สำคัญจะไม่เปิดประตูทิ้งเอาไว้แบบนี้

เอาจริงคุณงูอะปิดประตูมันก็มาทางชักโครก

ใช่แต่ว่าต้องระมัดระวังเป็นหูเป็นตา

อันนี้ถือว่ายังโชคดีนะ
เขาไม่ได้ขยับขยื่นตัวแล้วงูมันไม่ฉกไป
ก็บอกวิธีแล้วกันนะครับ
ว่าถ้าเจองูอันนี้เรื่องจริงนะผู้เชี่ยวชาญเขาบอกมา
คือถ้าเจองูในระยะใกล้

กั้นหายใจไหมฮึบ กั้นหายใจป๊า

ความเชื่อผิดอีกแล้ว อันนี้เอา ดูในหนังมา

แล้วค่อยขยับออกขยับออก

แล้วก็ออก แล้วทิ้งดิฉันไว้ให้งูกัด
ทำไมคุณไม่เรียกขาแข็งหมดแล้วนะเจองู

ทีนี้เรารอดเนี่ย ใช่ เพื่อนไม่รอด

เอาล่ะคุณผู้ชมครับให้เล่าอย่างนี้บางทีมันดูเหมือนตลกนะ
แต่เป็นเรื่องจริงนะ เล่าจริงเนี่ยมันอันตรายนะเรื่องของงูเนี่ย จริงก็ตลก